ความน่ารักของเจ้าแพะตัวนี้ที่ชอบแบะเฮ้ยชอบเบาะ
กระโดดเบาะนี่แหละถูกแล้วไปดูกันฮะ
ยอมรับตามตรงว่าเราไม่มีอะไรให้ดูแล้วแหละ
โอ๊ยคุณชนะ ให้ดูแพะกระโดดเบาะ
แล้วถามหน่อยคุณหาดูแบบนี้ง่ายเหรอ
จริงด้วยคุณผู้ชมได้ดูกันแล้วเนาะความสนุกสนานของเจ้าแพ้ตัวนี้
ที่กระโดดลงไปในแบะเฮ้ยในเบาะนี่แหละครับคุณผู้ชม
ที่นำภาพน่ารักแบบนี้มาให้ดูกันครับ